ส่วนเรื่องการจัดตั้งคอรมอชุดใหม่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่ได้รับการเลือกให้เป็นนายกสมัยสองจนถึงขณะนี้

ชื่อของพลเอกประวิตรวงสุวรรณและพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา

คาดว่าจะได้กลับเข้ามานั่งเป็นรัฐมนตรีอีกครั้ง
วันนี้ถูกรุมวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมอย่างหนัก
จากเวทีเสวนาที่คณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามห้า
และคณะตรวจสอบภาคประชาชนจัดขึ้น
เป็นเสียงสะท้อนของภาคประชาชน
ที่ต้องการส่งไปถึงนายกรัฐมนตรี
ให้พิจารณาบุคคลเข้าเป็นรัฐมนตรีให้ดี
เพราะผลเอกประวิทย์และผลเอกอนุพงศ์

ไม่ว่าจะเป็นนาฬิการูบอลลูนยักษ์

ทำให้รัฐบาลใหม่ไม่สง่างาม
คนแรกเลยเนี่ยผมคิดว่าท่านควรจะ ตัดทิ้งออกไปเลยนะ
ลบทับไปเลยก็คือพลเอกประวิตร
คนที่สองนะฮะ
คนนี้ ก็ไม่ควรที่จะให้ดำรงตำแหน่ง
การตั้งคณะรัฐมนตรีของท่านประยุทธ์
ผมยกตัวอย่างง่ายๆคนที่ไม่ผ่านการเลือกตั้งเลยเนี่ย
ไม่ผ่านการ โหวตของพี่น้องประชาชนนะ
ไม่เคยไปยกมือไหว้ประชาชนเวลาหาเสียงเนี่ย
หรือแม้แต่บิ๊กป๊อกตระกูลปอเนี่ย
ไม่เคยไปยกมือไหว้หาเสียงกับประชาชน

หรือมานั่งรองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
ถามว่าไม่มีจิตสำนึกละอายความ
ไม่ละอายต่อเรื่องเหล่านี้เลยหรือ

ที่เวทีเสวนาหยิบยกมาวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
คือชื่อของนายชาดาไทเศษนายนิพนธ์บุญญามณี

ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับคดีการทุจริต
และบางคนคดีอยู่ในชั้นปปช.
ไม่เว้นแม้แต่ตัวของพลเอกประยุทธ์เอง

ที่ไม่สามารถเป็นนักประชาธิปไตยได้

ไม่มีความเชื่อในระบอบประชาธิปไตย

เป็นนายกรัฐมนตรีในระบอบประชาธิปไตยได้
เลือกบุคคลเข้าไปทำงานในคณะรัฐมนตรี
ต้องเลือกให้ดีและมีความสง่างาม

อาจจะมีคุณสมบัติบางอย่างไม่ถูกต้อง

หากหน้าตาคอรมอที่กำลังจะออกมา

เสียงเตือนจากประชาชนก็เชื่อว่า
รัฐบาลใหม่คงทำงานได้ลำบากแน่นอน